มาต่อกันที่ละครเวทีกันบ้างเมื่อกี้ภาพยนตร์
คราวนี้มาละครเวทีกันบ้างนะคะ

เฉลิมพระเกียรติเรื่องรากฟ้ากับแสงดินค่ะ
ซึ่งทุกท่านนะคะจะได้ร่วมทราบซึ้งในพระอัจฉริยภาพ
และพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
บทเพลงพระราชนิพลจำนวนสามสิบบทเพลง
จากทั้งสิ้นสี่สิบแปดบทเพลงค่ะ
อันเชิญมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราว
พร้อมกับสอดแทรกพระราชกรณียกิจสำคัญของพระองค์ท่าน
โดยเหล่านักแสดงต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า

ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในละครเวทีเรื่องนี้
ทุกคนจึงตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่
เพื่อให้การแสดงออกมาดีที่สุดค่ะ ก็สำหรับแจมก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่เราได้เป็น
ดคำสอนของพระองค์ท่าน แล้วก็พระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของท่านด้วยค่ะ รู้สึก ดีใจมาก
คันนี้ค่ะ

อัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของพระองค์ท่านแล้ว
เรายังได้ทำบุญร่วมกันร่วมกันด้วยนะคะ
ละครเวทีเพลงเฉลิมพระเกียรติรากฟ้ากับแสงดิน
จะเปิดการแสดงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ
ที่โรงละครเดอะบาซ่าเทียเตอร์สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาพิเศษ
โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปสมทบทุน
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
จากคุณผู้ชมจะได้ร่วมทราบซึ้งในพระอัจฉริยภาพนะคะ
คุณผู้ชมก็ยังจะได้ดูได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจ
พระองค์ท่านทรงงานมาเพื่อพวกเราชาวไทย
ตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบปีที่ครองราชด้วย
แล้วก็ยังเป็นการร่วมทำบุญด้วยนะคะเชอรี่